เกือบจะไม่ได้มาร้องเพลง

โอ้โหร้องไม่ได้เลยคือเป็นไอหอบอะค่ะ

เขาบอกแม่จะเจ็บคอนะจะแสบคอนะ

ไปอะจะให้เราไล่เขาอะที่เหมือนคนอื่นที่เขาเป็นแล้วไล่

เวลาของเราก็มาถึงแล้วนะครับ

ในไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้นะครับ
ในกรอบนี้นะครับคุณผู้ชม

พบกับเราสองคนและนักสู้ชีวิตได้

นักสู้ชิงล้าน

ชันกันในเรื่องของความแม่นยำเนื้อเพลงนะครับ

โดยบนเวทีแห่งนี้นะครับจะมีนักสู้สองคนด้วยกัน
ขึ้นมาชิงเงินล้านจากทางรายการของเรา
ผู้ที่พลาดพลั้งนะครับก็จะได้รับเงินทุนปลอบใจกลับบ้านไป
รับรองไม่มีการกลับบ้านมือเปล่าแน่นอน
แต่ถ้าเกี่ยวก้อยกันไปจนถึงยกที่สิบทั้งคู่ร้องไม่ผิดเลยนะครับ
รับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาทรวมเป็นสองล้านบาท เข้าสู่ศึกชิงล้านในยกที่สามของนักสู้สอง
จากมุมแดงน้องเพลงเด็กหญิงตัวน้อยผู้มาสู้เพื่อเครื่องมือทำกินของพ่อกับ
ผู้ท้าชิงจากมุมน้ำเงินยายพิมพ์คุณยายทวดที่มีชีวิตเพื่อเหลนทำเพื่อเหลนที่อยู่ในวัยซุกซนจะขอสู้ทนจนหมดแรง
เรามาลุยกันต่อเลยครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีน้องเพลงด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีครับน้องเพลงสวัสดีทางบ้านได้เลยทางบ้านนู้นนะครับ ดีใจจังที่ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
นะวันนี้ทั้งคู่มาด้วยเสื้อผ้าสีสันสดใส
แล้วก็หน้าตาสดใสมากเลย สดใสต่างกับอาทิตย์ที่แล้วไหม
อาทิตย์แล้วนี่โอ้โหทิชชู่แทบจะหมดกล่อง
ยังไม่ได้เฉลยเลยนะน้องเพลงคิดว่าตัวเองร้องผิดร้องไห้ไปก่อนเลย
วันนี้เป็นไงคะวันนี้สดใสไหมดีขึ้นไหม
คุณยายพิมล่ะคะวันนี้เป็นไงบ้าง ก็สบาย

ขอต้อนรับคุณพ่อต้นคุณแม่เก๋นะครับ
น้องสาวนะครับน้องพินนะครับน้ากองนะครับ

คุณครูหมวยแล้วก็คุณครูรงนะครับ

ฝั่งของคุณยายพิมนะคะยังสามท่านเหมือนเดิมนะคะ
นั่นก็คือมีเหรนมาสองท่านน้องมายกับน้องเอิญนะคะ
แล้วก็มีเพื่อนนะคุณแต๋วนะคอยดูหลานให้น่ารักมากเลยนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
คุณแต๋วนี่เป็นเพื่อนคุณพิมตั้งแต่ไหนฮะ

กว่าปีได้ ยี่สิบกว่าปีแล้ว นะ น่ารักจัง
คราวนี้ก็ต้องให้คุณยายพิมเขาร้องก่อน

ยายพิมจะเป็นฝ่ายเปิดศึกในยกที่สามมูลค่า สามหมื่น บาท

เธอเป็นคุณยายทวดที่มีหลานสาววัยกำลังซุกสน
ที่ต้องดูแลถึงสองคน
ยายพิมพ์พักอาศัยอยู่ที่แฟลตดินแดงจ้า

เป็นทวดแล้วแก่แล้วจ้ะ
ยายพิมรักเหรนทั้งสองคนดั่งแก้วตาและดวงใจ
หยาดเหงื่อแรงงานทุกหยดที่ยายพิมทำงานอย่างหนัก
ก็เพื่อหาเงินเลี้ยงดูเหรนทั้งสอง
ถึงแม้ว่าตัวเองจะได้นอนเพียงวันละสี่ชั่วโมงก็ตาม

และต้องเลี้ยงเหรนวัยกำลังสนถึงสองคน
ยายพิมยอมรับว่าเหนื่อยมาก
แต่ก็เป็นความเหนื่อยที่เกิดมาจากใจที่มีแต่ความสุข

แต่เหนื่อยจากการค้าขายมากกว่า
ยอดมันต่ำลงต่ำลงยิ่ง
ยิ่งช่วงโควิดมาล็อตสองนี่ยิ่งยิ่งหนัก

ห่วงน้องเอิญเพราะว่าเขามีโรคประจำตัว
เขาจะเป็นโรคเลือดเป็นโรคทาราซีเมีย
ถ้าไม่ให้เลือดอาการของเขาก็น่าจะซีดลงแบบเห็นได้ชัดเลย
ริมฝีปากนี่ก็จะซีดจะต้องรีบไปหาหมอ
ถ้าไม่ให้นี่เขาก็ต้องตาย
อยากได้เงินรางวัลก็เอามาใช้หนี้ส่วนที่เราเป็นหนี้ร้อยละยี่สิบต่อวันนะคะ
แล้วก็เอามาเก็บไว้กินไว้ทำทุน
แล้วก็จะเอาไว้เลี้ยงเหรนสองคน
ไว้รักษาโรคเลือดให้เขาแล้วก็เก็บไว้ให้เขาเรียนหนังสือ
มาเอาใจช่วยยายพิมแม่ค้าขายแกงถุง

และหันไปคว้าไมค์ขึ้นมาร้องเพลง
เพื่อความฝันที่จะทำเพื่อเหรนทั้งสองของเธอ
แล้วเด็กทั้งคู่มาอยู่กับเราได้ยังไงคะ

ใช่ค่ะ ที่มาอยู่เนี่ยช่วงโควิด แล้วก็ช่วงที่น้องชายติดคุก
น้องชายก็ฝากฝังเอาไว้ว่าพี่ก็ช่วยดูแลครอบครัวให้หน่อย
เพราะว่าพี่ขายของอย่างน้อยถึงไม่มีอะไรก็ยังมีข้าว
ที่เราขายที่กับข้าวอะไรอย่างนี้ให้ให้เลี้ยงดูอะไรอย่างนี้
ต่อชีวิตเด็ก ค่ะ ฝากต่อชีวิตเด็กให้ที
คนไหนครับคือน้องมายหรือน้องเอิญครับ
น้องชายที่ติดคุกเนี่ยเป็นพ่อของหลาน
อีกทีหนึ่งหลานชาย ลูกลูกของน้องชายค่ะ ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละก็คือคนโตเป็น ลูกของผู้ชายใช่น้องมายคือน้องมาย
ส่วนคนเล็กเนี่ยก็เป็นลูกน้องสาวของคนนี้

เขาเรียกว่าทำอะไรนะต้องทำสาแหลกเขียนสาแหลก
พี่พิมพ์ใช่ไหมคะ มีน้องชายหนึ่งคน แล้วไปติดคุก ค่ะ ค่ะค่ะ
น้องชายคนนี้เขามีลูกชายกับลูกสาว

ใช่ค่ะลูกชายก็จะเป็นพ่อน้องไม้
ลูกสาวก็จะเป็นแม่น้องเอิญ นี่ค่ะ โอ้โห
ต้องเขียนสาแหลก ต้องเขียนแขนงเนอะ
แล้วทำไมถึงตัดสินใจเลี้ยงอะคะคุณคุณยายพิม
คือเขาไม่มีที่ไปอะจะให้เราไล่เขาอะ
เหมือนที่เหมือนคนอื่นที่เขาเป็นแล้วไล่อย่างหมูหมา
มันก็เป็นไปไม่ได้เนอะยังไงก็สายเลือด
มันสายเลือด แต่การที่จะรับเลี้ยงคนหนึ่ง
เนี่ยก็แหมมันต้องตรึกตรองแล้วนะ
แล้วนี่สองคนน่ะ สองคนน่ะเอาความกล้ามาจากไหน

คือน้องมายเนี่ยเป็นเด็กไม่มีแม่
แล้วส่วนน้องเอิญเนี่ยเป็นเด็กไม่มีพ่อ
แล้วทีนี้แม่เขาก็ไม่มีแฟนใหม่น้องเอิญแม่มีแฟนใหม่
แต่แม่เขาเนี่ยเขาก็เป็นโรคเลือดเหมือนกัน
แล้วแม่เขาก็จะเป็นไทรอยด์มีพิษ
คือสองโรคนี้ทุกคนแย่
ตัวเราเองก็เราก็แย่แต่เขาแย่ยิ่งกว่าเรา
พอเขาแย่ยิ่งกว่าเราเราเป็นญาติ

นี่คือสายเลือดของเราเราก็ต้องช่วยเขานิดนึง
สู้นะถามรายได้หน่อยดีกว่า
ขายข้าวแกงนะตอนนี้ลงทุนวันเท่าไหร่

รายได้ตอนนี้ก็คือเสมอตัวหรือไม่ก็ขาดทุน

กำไรก็คือกินอยู่กันในบ้านนั่นแหละจริงไหมคะ?
จริงค่ะ บางทีของเหลือ เราก็ต้องกิน ก็ได้กิน

แล้วยุคนี้เหลือมากไหมคะ เหลือมากเลยค่ะ
ขายอยู่แถวไหนคะเผื่อเดี๋ยวแฟนรายการเราจะได้ไปอุดหนุนกันเน
ขายอยู่ที่ตลาดดินแดงอะค่ะ

แวะไปชิมนะคะคุณผู้ชมนะอยู่ตลาดดินแดงนะ

แล้วก็มีครกน้ำพริกเป็นครกไม้ตั้งเรียง

ถ้าอย่างนี้แน่นอนถามเรื่องหนี้มีหนี้แน่
มีไหมคะ มีหนี้เท่าไหร่ มี หนี้รายวัน
ก็เก็บตกเพราะว่าพันกว่าบาท เฉพาะดอกนะส่งดอกวันละพันกว่าบาท ตายแล้ว เอานี่รายวันเนี่ยห้าหมื่นกว่าบาท ใช่
แล้วหนี้อื่นอีกอะคะ หนี้อื่นก็จะเป็น หนี้ธกส ธกส.
ค่ะ รวมๆแล้วเท่าไหร่คุณยายพินหนี้เนี่ย แปดแสน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แปดแสน แปดแสนนะฮะนี่ก็คือหนี้ในระบบ
รวมรวมรวมรายวันด้วย ไม่ค่ะหนี้ในระบบอะแปดแสนรายวันนี้คือต่างหากอันนี้เป็นส่วนตัว
คุณผู้ชมอยู่ทางบ้านเนี่ยมั่นใจเลยว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของแฟนรายการนะในร้อยทุกคนมีหนี้หมด
ยังไงก็เป็นกำลังใจนะคะสู้ยิ่งช่วงนี้ด้วยนะช่วงที่งานการหายาก
อาหารการกินเนี่ยหลายคนบอกไม่ตกถึงท้องเลยแม้แต่ไข่ยังหาทานยากเลย
สู้นะเป็นกำลังใจให้อยากจะช่วยทุกคนเลยอะก็นี่แหละสิ่งที่ทำได้ก็คือให้กำลังใจกันนะคุณผู้ชม
ฝากให้กำลังใจคุณยายพิมด้วยนะคะเอามาแข่งเกมกันดีกว่าหายใจหายใจหายใจ
หายใจนะครับหมดเรื่องหนี้เรื่องสินนะฮะมาเรื่องรายการของเรานะครับ
เราให้แน่นอนเต็มที่สูงสุดคือหนึ่งล้านบาทคุณพิมต้องการ เท่าไหร่ครับหนึ่งล้านบาท
เพื่อเอาไปนี่แหละครับที่คุยกันมานี่แหละครับงั้นเรามาแข่งกันก่อนแล้วกันนะครับ
ในยกที่สามนะฮะ อินโทรยกที่สามนะครับเงินทุนสะสมมูลค่า สามหมื่น บาทของคุณพิมมาเลยครับ
กำลังแบบเครียดตึงกันเรื่องหนี้เพราะเปิดเพลงมา
ปกติดนตรีเนี่ยจะช่วยบรรเทาความทุกข์แต่อันเนี้ยลักษณะเหมือนตอกย้ำ
เพลงนี้ไหวไหมคะ หินทั้งนั้นเลย นะคะ ไม่มี เพชร เลยนะคะ ไม่มี เพชรเลย นะคะไหม หินทั้งนั้นเลย หินทั้งนั้นเลยไม่มี ดินปนเลยฮะไม่มีเพชรเลยเมื่อไหร่จะเจอเพชรหินที่
ว่านี่คือมันเก่าหรือว่ามันยากหรือมันยังไงฮะ
มันก็เก่าก็เก่ายากก็ยากนะคะ
แต่ว่ามันจะมีความโชคดีอยู่อย่างหนึ่ง
ที่เราค้าขายเราจะมีคนตาบอด
ซึ่งจะเดินร้องให้เราฟังทุก ใน

คุณยายพิมถ้าไม่ไหวจริงอย่าดึงดันนะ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

ในที่สุดก็กันกรองออกมาแล้วนะครับเป็นว่าไม่ใช้ตัวช่วยนะครับ
เอาละครับขอให้โชคดีกันแล้วกันนะครับคุณพิม
นึกถึงนักร้องคนตาบอดคนนั้นที่ร้องให้ฟังในตลาด

ยกที่สามนะครับเงินทุนสะสมมูลค่า สามหมื่น บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านยกที่สามเพลง มาครับ
ลมจูบลูบไหลข้าวรวง จนเม็ดข้าวร่วงทำเอาสวงเราเสียว
นึกถึงวันฉันอยู่คนเดียวหนุ่มในเมืองมาเกี่ยวแล้วขอจูบที
พอจูบเราแล้วก็ลา
บอกฉันเพียงว่าเขาจะมาปลายปี
คอยนะฟันนั้นจวบวันนี้ หนุ่มในเมืองเงียบชีไม่มีแม้ เงา
มองข้าวใบเรียว ลมไล่จูบคราวเครียว
เสียวตรงแก้มซ้ายเราเขาเอียงหน้าแอบแนบตรงแก้มเบา
กระซิบน้ำเสียงกระเซาว่ารักเราเท่าฟ้า
มองเจ้านกเขาคู่กัน พอดรักกันลั่น ไม่ห่างกันเลยนะ
แฟนของเราสิไม่มาหา หลอกให้รอคอยท่า จูบแล้วลาไป เลย
มองเจ้านกเขาคู่กัน พอดรักกันลั่น ไม่ห่างกันเลยนะ
แฟนของเราสิไม่มา หลอกให้รอคอยท่า จูบแล้วลาไป เลย

มีแนวโน้มสบายใจแล้ว
เหลือนู่นล่ะค่ะคุณหลานล่ะคุณหลานเพลง

ขึ้นมาคุยกับคุณยายพิมหน่อยมาครับ

รู้จักเพลงเมื่อกี้ไหมครับที่คุณยายพิมเขาร้อง

เอาละยกนี้คุณยายพิมร้องเสร็จแล้วนะครับ

ขอให้คุณยายพิมร้องไปถึงสิบเพลงค่ะ

ยกที่สามนี้ไปด้วยความไพเราะและมั่นอกมั่นใจเช่นเคย
ต่อไปเป็นหน้าที่ของน้องเพลงที่จะมาสารฝันต่อในยกที่สามนี้ครับ

น้องเพลงเด็กหญิงตัวน้อยผู้มาสู้เพื่อเครื่องมือทำกินของพ่อ
วันนี้มีคุณครูมาด้วยนะครับ
เป็นคุณครูที่โรงเรียนหรือว่าคุณครูที่ไหนครับ
หนูไปบ้านครูเขาค่ะ

ฝึกร้องเพลงแล้วหนูไปเจอคุณครูที่ไหนลูก

หนูไปบ้านครูเลยเหรอบ้านเลย
ก็ไปหาคุณครูที่บ้านเลยอันนี้เป็นคุณครูประจำชั้น
หรือว่าเป็นคุณครูที่โรงเรียนหรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหม

เป็นคุณครูที่อยู่ระแวกบ้านเดียวกัน
เรื่องราวเป็นยังไงคะคุณครูเจอกันได้ไงคะเนี่ย
เจอเขาก็คือจากน้าที่เขาขายของอยู่ ที่ตลาดน้าก๋อง
น้ากองเจอคุณครูก่อนน้ากองทำอะไรอยู่ที่ไหนน้ากอง

คุณครูคือเป็นครูทางด้านการร้องเพลงอยู่แล้ว
แล้วก็ได้คุยกันคุณครูแล้วเจอน้องเพลง

ก็จากทีแรกก็ยังยังร้องเรื่องอัคระไม่ชัดเจน
แล้วก็ เรื่องการใช้เสียงที่ออกมาจาก กระบังลม

แล้วก็ จะเกิดอาการเจ็บคอเสียงแหบอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฮะ
ก็มาสอนเทคนิคให้เขาแล้วก็มาสอนลูกเอื้อนลูกคอที่เป็นลูกทุ่งแท้ให้เขาค่ะ
แล้วอย่างนี้เรียนมาเกือบปีแล้วคิดค่าสอนยังไงคะคุณครูคะ

เอ้าสอนเรียนฟรีเหรอคะ?

ก็ปกติเราก็สอนแบบเป็นจิตอาสาที่แบบถ่ายทอดให้กับเด็ก
แต่ละคนที่ครอบครัวที่จะไม่ค่อยแบบมีจะกินเท่าไหร่อะไรยังไงก็สอนเป็นวิทยาทานไปค่ะ
ใจดีจังคุณครูน่ารักมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะเอาไว้ใช้ทำมาหากินเลี้ยงชีพให้ตัวเองแล้วก็ครอบครัวอะไรอย่างนี้ค่ะ
น้องเพลงคุณครูไม่คิดสตางค์ด้วยเวลาไปเรียน
เรามีอะไรตอบแทนคุณครูไหมเคยตอบแทนอะไรคุณครูบ้าง

มันเป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้เนอะเราจะให้เงินให้ทองเราก็ไม่มีเหมือนกันใช่ไหม
ดีแล้วล่ะลูกดีแล้วเนาะ

ฉีกใบตองเพราะว่าทำข้าวต้มน้ำวุ้นคนนี้จะเป็นคนฉีกใบตอง
พอปุ๊บเราสอนลูกเขาฟรีเขาก็ช่วยเรื่อง งานบ้าน ครับ

น่ารักค่ะคุณครูถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่งดงามค่ะจริง
ก็เรียกว่าพึ่งพากัน นะคุณครูก็ดีเราก็ดีก็ตอบแทนกัน
บางอย่าง เราก็ไม่ต้องใช้เงินซื้อเนี่ยเห็นเลยบางทีเงินมันสำคัญแน่นอนไม่มีใครไม่อยากได้เงิน
แต่บางครั้งเราก็ใช้ใจแลกใจความรู้เปลี่ยนเป็นการตอบแทน
เขาเรียกว่าน้ำใจที่มีต่อกันมันงดงามกว่าเงินนะ
ถ้าอยู่กันอย่างนี้ได้หมดก็จะดีมากสังคมก็จะมีแต่รอยยิ้มนะฮะ
เห็นบอกเมื่อวานนี้เกิดเรื่องเกือบจะไม่ได้มาร้องเพลงเกิดอะไรขึ้นคุณครูคะ
โอ้โหร้องไม่ได้เลยคือเป็นไอหอบอะค่ะเขาหนีไปเล่นน้ำก็เกิดอาการไม่สบายขึ้น

เนี่ยก็ยังเครียดอยู่ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ก็คือเครียดมากก็คือเครียดแทนสิทธิ์

เครียดแทนลูกศิษย์นอนไม่หลับเลยก็คือว่า
เขาสังเกตเขาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วเขามีความรู้สึกว่าเพลงซ้อมมาซ้อมซ้อมซ้อมซ้อมซ้อมมา

ก็ไปตะเวนนี่ให้ให้ครูผู้ชายอะค่ะขับรถตะเวนหาคลินิก
เพื่อที่จะรักษาให้ทันวันนี้ค่ะ

ก็ตลอดขับรถตลอดหาก็ไปเจอคลินิก
คลินิกเขาก็ค่อนข้างที่จะปฏิเสธนะฮะในช่วงนี้นะครับ

ก็ทีนี้ หาหมอก็ยากด้วยกลัวโควิด
ใช่ครับก็เลยต้องเป็นภาระ
รีบกลับมาให้คุณแม่พาไปส่งที่โรงพยาบาลที่คุ้นเคย
ที่ที่คุณหมอเขาทราบประวัติอยู่แล้วครับ
แล้วคุณแม่คะคุณแม่คุณแม่ว่าไงหลังจากลูกป่วย
ก็กังวลมากแทนเขามาก
เพราะว่าเขาบอกแม่จะเจ็บคอนะจะแสบคอนะ
แล้วก็เห็นอาการหายใจไม่ค่อยออกเอาแล้วว่าทำยัง

เป็นเรื่องเลยน้องก็ได้พ่นยามาแก้ปัญหากระฉับพลันทันใดก็
ก็ดูอันนี้อารมณ์เขาไม่ค่อยมั่นคงแล้วก็

คอยเต็มที่ กลัวไหม
เมื่อวานนี้กลัวไหมลูกอาการเรายังไม่ดีเลยเมื่อวานนี้
กลัวไม่ได้มาแข่งไหม กลัวค่ะ
อยากขอบคุณอะไรทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้
ทุกคนที่ช่วยหายาให้เราทาน

พาเราไปฉีดยาวิ่งตุเรงตุเลงโดยเฉพาะคุณครู

ขอบคุณค่ะ ที่พาหนูไปหาหมอ
พูดได้แค่นี้เองเก็บเสียงไว้ร้องเพลง

ไม่เป็นไรถือว่าเป็นบทเรียนอีกหน่อยเนี่ย

ก่อนเวลาเราจะร้องเพลงใช้เสียงถ้าเราอยากเป็นนักร้องเนี่ย
มันจะต้องมีกฎเยอะเลยห้ามกินของเย็น
ห้ามอะไรอย่างนี้กินของทอดอะไรอย่างนี้นะ

แต่ตอนนี้มาร้องเพลงเอาตังค์กันก่อนดีกว่านะ

หนึ่งล้านบาทเอาไปทำอะไรครับ
ซื้ออุปกรณ์ให้พ่อค่ะ ซื้ออุปกรณ์การก่อสร้างนะครับ
ให้คุณพ่อนะครับหนึ่งล้านบาทนะครับ

ถ้าพร้อมนะครับอินโทรยกที่สามนะครับ
เงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาทของน้องเพลง

ในยกที่สามนี้น้องเพลงครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

เอาละถ้าอย่างนั้นสูดหายใจลึก พร้อมนะครับน้องเพลง
ยกที่สามนะครับเงินทุนสะสมมูลค่า สามหมื่น บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านยกที่สามเพลง มาครับ

ใจ ไม่ต้องการ

เพราะว่าเคยอกหักจากการรักคนมีแฟน
อ้อมแขนมีคนรอเขาบายบาย

เข้าใจไหมคะแฟนชาวบ้าน
ไม่มีสัญญาณตอบรับ
จากเลขหมายที่คุณเรียกในขณะนี้
คนมีแฟนต้องขอโทษที
ถ้าหากเบอร์นี้ไม่มีสัญญา
ตั้งค่าเจ้าไว้เป็นแบบรอ
สายเฉพาะคนโสดเท่านั้น
คนไม่โสดขอโทษแล้วกัน
ถ้าหากว่าฉันจะรีบวางสา

รอยช้ำที่ถูกทำไว้
เพราะว่าเคยอกหักจากการรักคนมีแฟน
อ้อมแขนมีคนรอก็บายบาย
เข้าใจไหมคะแฟนชาวบ้า
ไม่มีสัญญาณตอบรับ
จากเลขหมายที่คุณเรียกในขณะนี้
ผมมีแฟนต้องขอโทษที
ถ้าหากเบอร์นี้ไม่มีสัญญา
ตั้งค่าเจ้าไว้เป็นแบบรอ
สายเฉพาะคนโสดเท่านั้น
คนไม่โสดขอโทษแล้วกัน
ถ้าหากว่าฉันจะรีบวางตา
คนโสดจะได้โทรมา เพราะว่าเคยอกหัก

ชาวบ้าน ไม่มีสัญญาณตอบรับ จากเลขหมายที่คุณเรียกในขณะนี้ คนมีแฟนต้องขอโทษที ถ้าหากเบอร์นี้ไม่มีสัญญา
ตั้งค่าจะไว้เป็นแบบรองถ่ายเฉพาะคนโสดเท่านั้น
คนไม่สอดขอโทษแล้วกันถ้าหากว่าฉันจะรีบวางตา
คนโสดจะได้โทรมา
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่คุณเรียกในขณะนี้
คนไม่ปันต้องขอโทษที ถ้าหากเบอร์นี้ไม่มีสัญญา
ตั้งค่าเจ้าไว้เป็นแบบรอ ขายเฉพาะคนโสดเท่านั้น
คนไม่โสดขอโทษแล้วกัน ถ้าหากว่าฉันจะรีบวางตา
คนโสดจะได้โทรมา คนโสดให้โทรมา โอ้
เสียวเร็วจริงเอาแล้วสถาน

งั้นมาคุณพิมมาช่วยยืนเป็นกำลังใจให้กับน้องเพลงหน่อยครับมาเลยครับ

อย่าลืมนะคะว่าน้องเพลงเนี่ยมีเงินเดิมนะ
มีส่วนตัวนะครับสะสมเอาไว้นะครับสองหมื่นบาท ค่ะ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

เท่นะที่เราเป็นเด็กคนนึงแล้วเราทำให้คนหลายคนภูมิใจในตัวเราได้
เป็นอีกหนึ่งยกที่น้องเพลงแชมป์เก่าของเรามีทีท่าหวั่นใจ
หลังจากที่เคยเสียน้ำตาแต่ก็รอดมาได้ในยกที่แล้ว
สำหรับในยกนี้สองนักสู้ต่างวัยจะจับมือกันฝ่าฟันไปได้หรือไม่
ช่วงหน้ามาฟังผลกันครับ
ร้องได้ให้ล้าน ลมจูบลูบไหลข้าวรวง จนเม็ดข้าวร่วงทำเอาสวงเราเสียว
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่คุณเรียกในขณะนี้
คนมีแฟนต้องขอโทษทีถ้าหากเบอร์นี้ไม่มีสัญญา
เอาละครับร้องกันไปครบจบทั้งคู่แล้ว

เหลือว่าใครจะได้ไปต่อหรือไปได้ทั้งคู่นะครับ
ขอให้เป็นอย่างนั้นนะครับขอให้ร้องถูกทั้งคู่นะครับ

ยกที่สามนะครับเงินทุนสะสมมูลค่า สามหมื่นบาท
คุณพิมและน้องเพลงร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

ซื้ออุปกรณ์การช่างให้พ่อค่ะ
อยากได้เงินรางวัลก็เอามาใช้หนี้ส่วนที่เราเป็นหนี้ร้อยละยี่สิบต่อ

แล้วก็จะเอาไว้เลี้ยงเหรนสองคน

แล้วก็เก็บไว้ให้เขาเรียนหนังสือ

เงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท
คุณพิมและน้องเพลงร้อง
ได้ครับ ร้องได้ เหนียวจริงๆน้องเพลงห้อยพระอะไรเนี่ยฮะ

ร้องได้นะคะในยกที่สามแบบนี้ค่ะ

เธอพอแล้วนะกับอารมณ์อย่างนี้ฉันไม่ไหวแล้วนะ
ฉันโอ้โหฉันลุ้นนะฉันปวดท้องไปหมดแล้ว

ลุ้นจนปวดขาเลยนะฮะ
ทั้งสองท่านผ่านยกที่สามไปได้ นะครับ คุณยายพิมพ์ เห็นน้องเพลงแล้วอย่าเอาเป็นตัวอย่างนะยังไงก็เอาชัดๆนะคุณยายพิมพ์นะ นะคะ ค่ะ ตอนนี้เสียงก็เริ่มจะแห้ง ดีใจไหมครับ ดีใจมากเลยใช่ไหมครับดีใจค่ะ อยากพูดอะไรไหมคะอยากพูดอะไรไหมคะรอดมาอีกแล้วเนี่ยค่ะ โคตรดีใจเลยค่ะ โคตรดีใจ อะ งั้นให้ไปนั่งเฉลิมฉลองกับข้างล่างก่อนเลยค่ะไปไปค่ะ แหม เหลือเกิน จริงๆ
ยายพิมจะเป็นฝ่ายเปิดศึกในยกที่สี่มูลค่า สี่หมื่น บาท
รอบนี้เป็นของคุณยายพิมพร้อมเลยนะคุณยายพิมนะ มานะหายใจเข้าลึกๆเลยนะ เอาต่อกันเลย โอเคค่ะ นะครับ
มาต่อกันที่ยกที่สี่เลยนะครับแหมไปเรื่อยฉุดไม่อยู่จริง
คู่นี้นะครับถึงแม้จะมีเสียวบ้างแต่ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
ยกที่สี่นะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสี่หมื่นบาท
ยกที่สี่ของคุณพิมมาเลยครับ

เพลงนี้โอเคไหมคะ
เพลงก่อนมานี้ไม่ถึงเก้าสิบนะ

เอาละก็ตัดสินใจเอาเองกันแล้วกันนะครับ
เพราะว่ามีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยอยู่นะครับ

ในจำนวนสองแผ่นป้ายจากสามแผ่นที่เราให้ใช้
และในยกที่สี่นี้คุณพิมจะ ใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้จ้ะ ไม่ใช้นะครับ ไม่ใช้ค่ะ ก็ขอให้

ที่ถูกต้องกันแล้วกันนะครับ

ยกที่สี่ครับเงินทุนสะสมมูลค่า สี่หมื่น บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านยกที่สี่เพลง มาครับ
ทุนสะสมมูล
อยากมีสิทธิ์ห่วงมาเห็นเธอควงคนอื่
เจ็บช้ำกล้ำกลืนต้อง
นอนสะอื้นเดียวดา
รักเธอข้างเดียวแถมยังเป็นชู้ทางใจ
รักเธอข้างเดียวไม่เห็นจะดีตรงไหน
ตัดอกตัดใจไม่คิดยังแฟนใครหรอกนา
อยากบอกว่ารัก รักเธอสักหมื่นพันครั้ง
สิ่งที่รับฟังคือใคร
นั้นเทวดา
ก็อยากจะขอให้รักเธออยู่คู่ฟ้า
แต่หากวันไหนรักเธอไม่สมปรารถนา
บังเอิญเลิกราช่วยมาจ้องตาฉันที
ก็อยากจะขอเป็นคนถัดไป

ฉันขอเธอเพียงเท่านี้
กว่าจะลืมเธอต้องใช้เวลาหลายปี
ถ้าฟ้ายินดีคงมีโอกาสแลกใจ
ไม่เคยจะคิดจะแช่งให้ใครเลิกกัน
ประตูสวรรค์จงอยู่ในนั้นเรื่อยไป
จะไม่รบกวนให้เธอต้องว้า
จะขอเป็นยามเฝ้าหน้าประตูได้ไหม
ร้องไห้วันใดให้ฉันดูแลใจเธอ
จะขอ

คงใช้เวลาหลา
เมื่อหน้ากลับมา
ยินดีคงมีโอกาสแล

ไม่เคยจะคิดจะแช่งให้ใครเลิกกัน
ประตูสวรรค์จงอยู่ในนั้นเรื่อยไป
จะไม่รบกวนให้เธอต้องว้าวุ่นใจ
จะขอเป็นยามเฝ้าหน้าประตูได้ไหม
ร้องไห้วันใดให้ฉันดูแลใจเธอ
ร้องไห้วันใดให้ฉันดูแลใจเธอ โอ้ย ยิ่งเข้าไปยกลึกๆนี่ความกดดันสูงนะคะ เวลา ใช่ครับ
กดดันนี่บางทีเสียงเสริงมันไม่เป็นตามใจ เป็นไงครับคุณพิมเห็นมีอาการต้องเอามือกดคอไว้คอมันแห้งมันเหมือนจะร้องไม่ถึง มันแห้ง ใช่

รบอยู่ค่ะตอนนี้เราคงต้องรอไปก่อน

รอข่าวหน้ามาให้น้องเพลง
มาร้องยกที่สี่ถึงจะเฉลยพร้อมกัน ค่ะ
ก็ให้คุณผู้ชมทางบ้านติดตามเชียร์ทั้งคู่เลย

นะครับเพราะทั้งคู่นี่ทำเพื่อครอบครัวทั้งคู่นะครับอย่างนี้น่าส่งเสริมจริงก็ติดตามกันได้ในร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านครับ
ไทยรัฐทีวี ช่อง สามสิบสอง ที่เดียวเท่านั้น สิบแปดนาฬิกาตรงทุกวันอาทิตย์ครับ
คุณผู้ชมค่ะจบจากรายการของเราดูกันต่อเลยค่ะ
ชีวิตเนี่ยเข้มข้นจริงนะคะเกมต่อชีวิตพี่เอชยามิชัยรออยู่ค่ะ
แล้วพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้าครับวันนี้สวัสดีครับ
สิทธิ์ห่วงเมื่อเห็นเธอควงคนอื่น ด้วยความกดดัน
เป็นห่วงใครเป็นพิเศษไหมในครอบครัวของน้องเพลง
ก็มีเชื้อไวรัสแทรกที่กระแสเลือด
แล้วก็ผ่าตัดตรงถุงน้ำดีแล้วก็เป็นโรคไต

แล้วก็ผ่าตัดไปสองตำแหน่งแล้วค่ะ
มียามด้วยเหรอเนี่ยแหมแม่คะเนี่ยแล้วพกเมียมาด้วย
มีจุดหวาดเสียวเหมือนกัน หวาดเสียวทั้งคู่เลยค่ะเกมนี้เอาถามจริงกลัวไหม ครับ

คุณพิมพ์และน้องเพลงร้อง ชมคลิปย้อนหลังได้ทาง YouTube ไทยรัฐ รับการแจ้งเตือนก่อนใคร กด subscribe และกดกระดิ่ง ครับ ร้องได้